ดูคนบ้านเราคลั่งไปแล้วไปดูชาวชาวต่างชาติคลั่งกันบ้างนะครับ
เมาแล้วอารวาสเละเทะเลยไปทำร้ายร่างกายสาวธอม
นอกจากนั้นยังลงถนนไปขวางรถยนต์อีกครับ
โอ้โหตัวใหญ่จริงนะครับชายชาวต่างชาติคนนี้สวมกางเกงขาสามส่วนเสื้อไม่ใส่
เดินโหกเวกโวยวายนะครับแล้วไปทุบข้าวของตามร้านริมถนนเขา
บ้างก็ลงถนนไปขวางรถยนต์เขา
อยู่หน้าร้านขายส่งเหล้านะครับถนนหลังตลาดวัดชัยมงคลพัทยาใต้
ให้ใจเย็นหน่อยแต่ด้วยความที่เขาเนี่ยอารวาสหนัก
แล้วตัวก็ใหญ่เห็นไหมครับก็ต้องเดินตามประกบไปแบบนี้ก่อน
กระทั่งขอกำลังเสริมมานะฮะ
เพราะเดี๋ยวเนี่ยจะไปทำร้ายคนอื่นเขา

ทราบว่าเป็นชาวนอเวย์อยู่ไทยได้สองปี
พูดไทยได้นิดหน่อยพูดไทยได้นิดหน่อย
ถามว่าเมาไหมเมาไหมเอาเขาตอบเป็นภาษาไทยครับ อยู่ดังใช่ไหม ไม่มี
คือตำรวจถามครึ่งไทยครึ่งอังกฤษ
ว่ายูเมาใช่ไหม เมื่อกี้เขาตอบว่าไงคุณวราพร ค่ะ เขาตอบว่าไม่มี ไม่มี พูดไทยได้พูดไทยได้ อะไรเมาไม่มี อ่า อ่านี่แหละครับโอ้คุณวราพรเก่งฟังรู้เรื่องนะฮะ ผู้เห็นเหตุการณ์นะครับเล่าบอกว่าชายชาวต่างชาติคนนี้เนี่ยดื่มเหล้า

เพื่อนเพื่อนที่อยู่ฝั่งเดียวกันมาด้วยกันเมาได้ที่กันนู่นไปทำร้ายสาวธอมเขาด้วยการไปบีบคอเธอแล้วเดินโวยวายอยู่บนถนน
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็ติดต่อสอบถามไปที่พนักงานสอบสวนนะว่า

ปรากฏว่าสาวธอมยังไม่ได้มาแจ้งความนะครับคุณผู้ชมฮะ
คนคลั่งสองคนติดกันเลยนะคะ
ตัวใหญ่ทั้งคู่ คล้ายกันเลยค่ะนะคะ